ที่หายตัวไปเนี่ยก็แน่นอนครับตอนนี้ยังตามหาตัวไม่ได้
แต่ว่าคุณยุทธนาทวีสรรพสุขครับอดีตแมวมองของสโมสรเมืองทองยูเนเต็ด
อยู่ในวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานก็รู้จักกับเจ้าหนุ่ยครับ
สมัยเริ่มสร้างชื่อในนามทีมชาติไทยก็เล่าว่า
เป็นนักเตะที่นิสัยดีมีความสามารถและขยันอดทนในการฝึกซ้อม
จนได้เซ็นสัญญาสองปีกับเมืองทองยูเนเต็ดด้วยเงินเดือนหนึ่งแสนบาท
จากสมัยก่อนเนี่ยรับอยู่กับจามจุรียูเนเต็ดก็ประมาณ สองหมื่นห้า สามหมื่น นะครับ
ได้รับเงินเดือนไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะครับรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับสราวุธมาสุข
ถือว่าช่วงนั้นถ้าเก็บเงินเป็นเนี่ยก็น่าจะมีรายได้ส่วนตัวนะครับประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทในมือ
เพราะว่าเล่นทีมชาติก็ได้เงินอัดฉีดค่อนข้างจะเยอะในยุคของโค้ชซิโก้นะครับ
ยังเสียดายชีวิตเขาอยู่ว่าเขายังเล่นได้อะไรเงี้ยการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยมีแต่เสียอย่างเดียว เสียหายกับชีวิตตัวเองด้วยเสียหายทั้งครอบครัวเสียหายทุกอย่าง ก็อยากฝากเตือนน้องๆอะอย่าไป แตะมันเลยหลายๆคนเนี่ยเสียคนเพราะเรื่องนี้มาก เรื่องการพนันเรื่องยาเสพติดเนี่ยเสียมากเลยแล้วก็ เราก็อยากให้ ฟุตบอลลีกอะยังไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่